สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
ผ่านพ้นไปแล้วนะคะสำหรับพายุโนอึน

ปริมาณน้ำก็ได้ไม่ได้มากอย่างที่คาดการณ์เอาไว้
เช่นเดียวกันแต่หลังจากนี้ค่ะประเทศไทยของเรายังคงมีฝนตกปล่อยๆนะคะ
อิทธิพลของร่องฝนค่ะคุณผู้ชมนี่เลยสีแดงที่พาดผ่านบริเวณตอนบนของประเทศค่ะ
นอกจากนี้ยังคงมีมรสุมฝนประจำฤดูพัดปกคลุมประเทศไทยนะคะ
ทำให้ประเทศไทยของเราจะมีฝนตกเฉลี่ยร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่อาศัยอยู่บริเวณพื้นที่รุ่มต่ำนะคะ
ต้องระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะแม่น้ำโขงนะคะแม่น้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตของผู้คน
ต้องเผชิญกับภัยแรงอีกครั้งนะคะติดต่อกันสองปีแล้วค่ะ
ปีที่แล้วแม่น้ำโขงแห่งนี้นะคะประสบภัยแล้งครั้งรุนแรงที่สุดในรอบ หนึ่งร้อย ปีค่ะ
สร้างความลำบากให้แก่ผู้คนนะคะที่ต้องใช้แม่น้ำแห่งนี้ในการหล่อเลี้ยงชีวิต
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ